จากเรื่องของงูมาดูเรื่องของลิงกันบ้างนะคะ
ลิงป่าในจังหวัดยะลาเนี่ยเขาหนีหนีออกมาจากป่ามาหาอาหารกินในเมือง
เพราะว่าป่าช่วงนี้ถูกบุกรุกบางพื้นที่ก็ถูกบุกรุกมาก

ทีนี้บุกเข้ามาในบ้านของประชาชน
ประชาชนเขาก็กลัวนะคะเพราะว่าลิงป่าเนี่ยนิสัยเขาค่อนข้างดุนะคะ
เจ้าหน้าที่มาช่วยจับพยายามอยู่สี่ชั่วโมงเต็ม
ตั้งแต่ฟ้าที่ยังมีแสงอยู่จนฟ้ามืดสภาพแบบนี้สี่ชั่วโมง

คล่องแคล่วว่องวัยปานสายฟ้านี่แหละค่ะแล้วก็หลบอยู่ตามซอกต่างของบ้าน
พยายามยังไงก็ไม่ได้นะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยแม่ทัพทิมยาลารับแจ้งเหตุ

ลิงตัวนี้อยู่ที่หมู่บ้านจัดสรรบ้านวันนาริน
ตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองยาลา

เจอลิงป่าหนึ่งตัวหมอบอยู่แบบนี้อยู่ในห้องครัว

ก็วิ่งขึ้นไปตามจุดต่างของคานแล้วก็ไปหลบอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่ยืนอยู่ข้างล่างก็เตรียมกระสอบไว้
กะว่าจะไปจับลิงแล้วก็ดึงลิงลงมาใส่กระสอบ

ไม่ง่ายค่ะใช้อาหารล่อก็ไม่ลงมานะคะ
ไม่เป็นผลปรับแผนใหม่
เพราะเกรงว่าหากจับไม่ได้ครั้งนี้
เดี๋ยวลิงจะตกใจแล้วก็วิ่งหนีไปบ้านอื่น

ต่อมากู้ภัยต้องเรียกกำลังเพิ่มเลยนะ

เพื่อทำการค้นหาบริเวณที่คาดว่า
ลิงอาจจะหลบซ่อนอยู่

ตามซอกมุมต่างทั่วหมู่บ้านก็ไม่เจอ
แต่ไม่พบนะคะก็นี่แหละเพราะความมืด
การค้นหาก็ลำบากมากยิ่งขึ้น
ใช้เวลาตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการจนสิ้นสุดสี่ชั่วโมง

นางพิชมัยชัยกาญจนะเจ้าของบ้านเปิดเผยบ้าน
บ้านหลังแรกที่ลิงเข้าไปบอกว่า

จู่กระโดดเข้ามาทางหน้าต่าง
ตัวเองเนี่ยสามีกำลังนั่งอยู่ในบ้านตกใจ
รีบวิ่งหนีออกมาจากบ้านแล้วก็โทรให้กู้ภัยเข้ามาช่วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะบอกว่ามีวิธีเดียวที่จะหยุดลิงตัวนี้
คือต้องยิงยาสลบเพื่อไม่ให้เกิดอันตราย
ต่อเจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่อาศัยอยู่
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือพยายามที่จะใช้เชือกเนี่ย
คล้องตัวลิงโดยใช้อาหารล่อ

อาจจะต้องใช้วิธีการยิงยาสลบนะคะ
เช้าวันนี้กู้ภัยจะประสานขอความช่วยเหลือจากประสุทธิ์จังหวัด
เพื่อนำผู้เชี่ยวชาญมายิงยาสลบ
เนื่องจากลิงตัวนี้เขาสังเกตว่าน่าจะมีอาการดุร้ายค่ะ